เอาไปต่อที่ลบบุรีกันหน่อยคุณผู้ชมกระบาดคันหนึ่งเขาก็มีการดัดแปลงข้างหลังเป็นโครงเหล็กเอาไว้บรรทุกของไปส่งนะฮะ
บรรทุกเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ามาแต่เหมือนว่าจะห้าวหรือเปล่าคิดว่าเป็นรถเก่งหรือเปล่า
จะไปแซงรถคันหน้าเป็นกระบะเหมือนกันแต่ส่วนที่ต่อเติมมามันไม่พ้นมันไปเกี่ยวกับคันหน้า
สุดท้ายเกิดเหตุการณ์สลดนะฮะพุ่งไปชนกับฝั่งตรงข้าม

แล้วรถมอเตอร์ไซค์ที่ออกจากซอยมาไม่ได้รู้อิโน่อีเหน่อะไรด้วยเลย
โดนกระแทกไปรถมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่ คนขับกระบะคันต้นเหตุก็เสียชีวิต ค่ะ
แล้วรถคันที่เขาแซงมาก็ พังยับเยินแบบนี้
กล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนนะฮะไอ้รถสีขาวคันต้นเหตุเนี่ย
มันคือรถกระบาดที่มีการดัดแปลงข้างหลังเอาไว้บรรทุกของนะครับ
มาจากอำเภอโคกสำโรงมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง
แล้วก็ไปแซงกระบาดคันหน้าอย่างกระชั้นชิด
แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองเนี่ยบรรทุกของมามันมีแรงเหวี่ยงเยอะนะฮะ
แล้วมันก็ไม่ใช่รถเบาแหละมันก็เลยไม่พ้น
แล้วก็ไปเกี่ยวกันแล้วก็ชนนะฮะ
ทีนี้เกี่ยวกันปุ๊บมันก็ตะวัดไปชนกับรถเก๋งคันที่เขามาทางตรงอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็จะเห็นว่ารถจักรยานยนต์กำลังออกจากซอยจอดรออยู่
ก็ไปฟาดเขาอีกเสียชีวิตคาที่ไปอีกนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ตำรวจกับกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็ไปเจอกระบะโตโยต้าทะเบียนบ่อใบไม้รอมเรือเจ็ดห้าสามสามลพบุรีครับ
สภาพด้านซ้ายถูกเฉียวชนพังเสียหายครับมีเด็กผู้ชายอายุหนึ่งขวบบาดเจ็บ
รถกระบะอีกคันหนึ่งอีซูซูทะเบียนบใบไม้พอพานเก้าห้าสองสองลบบุรี
อันนี้พังยับเยินคันต้นเหตุคันนี้นะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยนะดัดแปลงมาเห็นไหมฮะ
แล้วก็ไปบรรทุกรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ามาจะเอาไปส่งรถที่บรรทุกมา
ร่วงกระเด็นเต็มไปหมดหลายสิบคันครับคนขับรถคันนี้คือนายเฉลิมชัย
วัดอายุสี่สิบสองปีก็เสียชีวิตคาที่เช่นเดียวกันนะฮะ
ใกล้กันมีรถเก๋งฮอนด้านะฮะทะเบียนคอละครังถอสันฐานหนึ่งหกสามคันนี้แหละครับ
นะกรุงเทพอันนี้โดนกระแทกไปพังยับเยินเหมือนกัน
ชิ้นส่วนกระจัดกระจายในรถคันนี้มีคนขับมาสองคน
นายนเรศกับนางวีรดาบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ถูกอัดกระแทกไปนะฮะ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟทะเบียนหนึ่งกไก่นหนูหนึ่งหนึ่งแปดสี่ลบบุรี
ที่เขากำลังออกจากซอยมาเนี่ยนะล้มคว่ำอยู่
แล้วคนขี่นะฮะคือนายวัชรพงศ์อายุยี่สิบสามปี
เสียชีวิตทันทีครับในจุดเกิดเหตุ
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุนะแล้วก็มีครอบครัวของนายวัชรพงศ์เนี่ยนะฮะ
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์เดินทางมาร้องไห้ร้องห่มระงมเลย
ไม่คิดว่าการขี่ออกมาจะทำให้คนในครอบครัวเสียชีวิตแบบนี้นะฮะ
นี่ฮะดูสิครับออกจากซอยมาแท้เลย

แต่มาถูกชนแล้วก็เสียชีวิตรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไป
แต่ว่าคนขับรถคันต้นเหตุก็เสียชีวิตด้วยนะครับ